เวลาแล้ว ที่เรา จะได้ไปพบกับหมอไก่ใช่แล้ว หมอไก่
วันนี้หมอไก่ค่ะพาพวกเราไปที่วัดเทพมนเทียนนะคะ
ไปไหว้หานุมานพระแม่ธาราพระกิจสนาเพื่อขอความรัก

ไปติดตามกับหมอไก่พอพาทินีในช่วง พิกัด เฮง พิกัดเฮง
สวัสดีค่ะ พิกัดเฮงวันนี้นะคะ หมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะ
มาที่วัดเทพมนเทียนนะคะหมอไก่ตั้งใจพาคุณผู้ชมค่ะ
มาไหว้มาขอพรนะคะกับเทพฮินดูที่มีความศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ถ้าอยากจะขอพรแล้วตามหมอไก่มาเลยจ้าตามมาเร็ว
เมื่อเรามาถึงที่วัดเทพมนเทียนแห่งนี้นะคะเราก็จะต้องเดินไปนะคะ
บนชั้นที่สามค่ะแต่คุณผู้ชมคะสังเกตเห็นอะไรอย่างหนึ่งไหมคะ
นี่เลย ถ้าใครที่มาจุดนี้แล้วนะคะ สามารถตีกระดิ่งตรงนี้ได้เนี่ย
จะดีมากเลยเพราะว่าการตีกระดิ่งนะคะเป็นเหมือนกับว่า
เป็นการส่งสัญญาณถึงเทพเจ้าค่ะว่าเราเนี่ยกำลังจะมาบูชาท่านแล้วนะคะ
ส่วนในเรื่องของเคล็ดลับค่ะเคล็ดลับทางนี้เนี่ยจะไม่เหมือนกับทางวัดไทยนะคะ
ขอเพียงคุณนะคะมีกายวาจาและใจที่บริสุทธิ์ค่ะ
แค่นี้ก็สามารถขอพรได้อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ทางสมาคมค่ะ
เขาเน้นมานะคะนั่นก็คือในเรื่องของของถวาย
ขอแนะนำว่าควรที่จะเป็นพวกผลไม้นะคะน้ำแล้วก็นม
ควรที่จะงดเนื้อสัตว์แล้วก็ไข่นะคะเดี๋ยวตามหมอไก่เข้ามาขอพรด้านในเลยค่ะ

ระหว่างทางที่เราจะไปบูชาองค์เทพด้านบนนะคะ
ก็จะมาพบกับสัญลักษณ์นี้เลยค่ะ สัญลักษณ์นี้นะคะเราจะเห็นบ่อยๆค่ะ
นี่ก็คือสัญลักษณ์โอมนะคะอย่างชาวฮินดูนะคะเวลาที่เขาจะมีการสักการะองค์เทพค่ะ
เขาจะมีการกล่าวว่าโอมนะคะเพราะว่าเวลากล่าวว่าโอมเนี่ยจะมีพลังขึ้นมาจากด้านในค่ะ
ทำให้เราเนี่ยขอพรได้สม

ทางสมาคมนะคะเขาได้มีการแนะนำค่ะว่า

มหาเทพองค์แรกเลยค่ะที่เราจะต้องไหว้จะต้องบูชาขอพรนะคะ

หลังจากนั้นนะคะเราค่อยไปไหว้องค์ประธานนะคะ
ก็คือพระนารายแล้วก็พระแม่ลักษมีค่ะ
จากนั้นนะคะค่อยไล่ลำดับนะคะบูชาไปทีละองค์ค่ะ
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่หมอไก่จะพาคุณผู้ชมมาสักการะขอพรในวันนี้ค่ะ
หลายท่านนะคะอาจจะรู้จักว่าท่านเนี่ยเป็นเพียงตัวละครในวรรณคดีไทยอย่างรามเกียรติ์ค่ะ
แต่บอกได้เลยนะคะว่าคนอินเดียไม่ได้คิดแบบนั้นค่ะ
เพราะว่าคนอินเดียนะคะนับถือว่าพระหานุมานเนี่ยเป็นเทพนะคะ
จะมีสามเหตุผลด้วยกันค่ะที่เราควรจะมาไหว้องค์หนุมานองค์นี้นะคะ
ข้อแรกเลยค่ะถ้าสมมติว่าใครนะคะที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการก่อสร้างเนี่ย
นอกจากพระวิศนุที่คุณควรจะบูชาแล้วนะคะก็ยังมีอีกหนึ่งองค์ค่ะ
ที่คุณควรจะบูชานั่นก็คือนี่เลยค่ะองค์พระหนุมานนะคะ
เพราะว่าในวรรณกรรมอย่างรามเกียรติ์นะคะหนุมานเนี่ยสามารถสร้างถนนได้ในเวลาอันสั้นค่ะ
ส่วนเหตุผลข้อที่สองนะคะก็คือในเรื่องของความสำเร็จค่ะ
เพราะว่าหานุมานนะคะถือว่าเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในการงานนะคะ
ไม่ว่าจะได้รับมอบหมายงานใดค่ะ
ส่วนเหตุผลข้อที่สามค่ะก็คือในเรื่องของการขอพรเกี่ยวกับการงานนะคะ
ถ้าสมมุติว่าใครค่ะที่มีลูกน้องมีบริวารนะคะ
ก็ควรที่จะมาขอพรกับองค์ท่านค่ะเพราะว่าจะเป็นการเสริมดวงนะคะ
ทำให้ได้บริวารดีค่ะหรือว่าถ้าใครนะคะที่มีผู้ใหญ่

เพราะว่าจะทำให้ผู้ใหญ่เจ้านายเนี่ยรักแล้วก็เอ็นดูเรานั่นเองค่ะ
ไหนเราก็มาวัดที่เรื่องชื่อในเรื่องของความรักแล้วนะคะ
ก็ต้องมาขอพรในเรื่องของความรักกันสักหน่อยค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากให้ความรักสุขสมหวังค่ะ
ต้องมาขอพรนะคะกับองค์พระกิจสนะแล้วก็พระแม่ราธาเทวีค่ะ
บอกได้เลยนะคะว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากค่ะ
คนส่วนใหญ่นะคะเขาจะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะ
ให้ความรักสุขสมหวังให้ได้พบกับเนื้อคู่นะคะ
เหมือนกับพระแม่ราธาเทวีค่ะที่เป็นรักแรกแล้วก็รักเดียว
ที่ฝังตรึงอยู่ในใจของพระกิจสนะตลอดชีวิตนั่นเองค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้ทุกท่านทุกราศีนะคะ
หาโอกาสในการมาไหว้ขอพรที่วัดเทพมนเทียนแห่งนี้ค่ะ

ได้แก่ชาวราศีพฤกษกแล้วก็ชาวราศีกันค่ะ
ทั้งสองราศีนี้นะคะเรียกว่าต้องทำทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองค่ะ

ถ้าคุณมีโอกาสได้มาไหว้ขอพรที่นี่สักครั้งหนึ่ง
ก็จะทำให้ดวงชะตาของคุณดีขึ้นนะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวของวัดเทพมนเทียนได้
ส่วนข้างหน้าหมอไก่จะพาไปปักหมุดพิกัดเฮงที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณหมอไก่พอพาทินีค่ะพาเราไปทำบุญเสริมดวงเสริมความเป็นสิริมงคล พฤษภค่ะจะต้องคุณราศีอะไร